ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจที่จะซ้ายลุงตู่ขวาพศ
คุณผู้ชมพศสมปองโชว์ชิล
ยืนฉลาดฉลาดริมหาดหัวหิน
ท่านไปชายหาดหัวหินที่ประจวบคิริคันนะคะ

ชูสองนิ้วก็มาสู้นะนะคะ

อยากให้ไปดูบรรยากาศริมชายหาดหัวหิน

ไปเอาท่าพวกนี้มาจากไหนครับหลวงพี่

ไม่มีไม่มีแค่ท่าผายมือเท่านั้น
อ้าวเหรอคุณแสดงว่าคุณนึกออก

พี่ห้ามมุสา ถ้าเป็นคนก็เรียกว่าไอ้โกหก
นี่ คน นี่ นี่นี่อ๋อแล้วเพลงเมื่อสักครู่
ขออนุญาตนะคะคือทีมข่าวเราใส่ไปนะ

ไม่ใช่ดอกดีดงพี่พี่ไปเปลี่ยนชื่อเพลงเขาทำไม
อันนี้เราใส่ไปเองนะไม่เกี่ยวกับพศพระมหาสมปอง
เข้ากับบรรยากาศ ให้เข้ากับบรรยากาศเฉย
อันนี้ทีมงานเราใส่ย้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมพระมหาสมปองพระนักเทศชื่อดังนะคะ
ท่านไปปรากฏตัวอยู่ที่ชายหาดหัวหินประจวบคิริคันแล้วก็ทำมือต่าง
ว่าอะไรฮะ ยืนฉลาดฉลาดอยู่ริมทะเล
เห็นไหมคะเมื่อสักครู่ ฉลาดฉลาดริมหาดหัวหิน
เออใช่ค่ะยืนฉลาดริมหาดหัวหินนะคะ

ยืนฉลาดริมหาดหัวหิน
แล้วเห็นไหมคะว่าคนไปเม้นต์เท่าไหร่ไปแชร์เท่าไหร่

หลักหมื่นดูสิคะคนไปคอมเมนต์เนี่ย สามพันแปดร้อย ราย
แชร์ไปแล้ว หมื่นกว่านะคะ โอ้แล้วคนกดไลค์กดถูกใจเยอะ มาก ก็ยืนฉลาดฉลาดริมชายหาดหัวหินไง โอ้โหคือถูกใจอะไรนักหนา แค่ ยืนริมชายหาดใช่ไหม ผม
นึกไม่ออกจริงคุณโรสลินข่าวเนี้ย ถ้านึกไม่ออกเดี๋ยวโยงให้อ๋อไม่ใช่โยงเองนะชาวเน็ตโยงให้ชาวเน็ตบอกว่าเฮ้ยมันคล้ายกับลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ก่อนหน้านี้โพสต์ท่าอิริยาบถต่างๆที่ริมทะเลประกอบเพลง
เราทำให้เห็นแบบนี้ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง

คือบางคนก็บอกว่าเฮ้ยต้องการที่จะแบบ อืมแซวหรือว่าแซะอะไรหรือเปล่า
ใช่ค่ะแต่พี่ต้น แต่ว่า
แต่มีคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นี่มันคือการแซะ
ล่าสุดค่ะร้อนไปถึงคุณวิมลไซนิ่มนวลนะคะ
ลองฟังนะ ว่าท่านโพสต์ว่ายังไง

ท่านบอกว่าแค่สัมมาวาจาหนึ่งในมรรคแปดยังรักษาไว้ไม่ได้
จะเป็นพิสุในพระพุทธศาสนาได้อย่างไร
หรือไม่รู้จักสัมมาวาจาไม่ว่าอย่างไรก็ควรศึก
อยู่ต่อไปไร้ประโยชน์แก่ตนแก่พุทธศาสนิกชน
แก่พระพุทธศาสนาพระห่มผ้าเหลืองมานานแล้ว

ปิดท้ายด้วยความร้อนฉ่าเลยนะคะวันนี้น่าจะมีมิติอื่น
ที่มีคนพูดถึงอีกนะคะ
โดดีดงกันเลยทีเดียว ค่ะ โดดีดงเลย